วิธีคลายร้อนอีกหนึ่งวิธีก็คือการหาของเย็นหวานชำ อร่ ชอบ

ฉันจะพาคุณไปร้านนี้ร้านชานมไต้หวัน
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าสายเช็คอิน

เขามีสตรีทอาร์ตเอาไว้ให้คุณถ่ายรูปเช็คอินด้วยจ้ะ
นี่เดี๋ยวค่อยดูตามไป
ไปที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจริญชัยการชงซิ่งหลงคาเฟ่แอนด์สตูดิโอ
โอ้โห ร้านอยู่แถวบ้านคุณชนะเลยค่ะ

ซอยพระองค์ดำสิบเอ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

อยากไปลองใช่ไหมล่ะใครที่ชอบลิ้มลองของอร่อยของใหม่หรือใครที่ชอบชานม
อย่างคุณชนะชอบกาแฟไปเลยร้านนี้ไม่ควรพลาด
วันนี้แนะนำเมนูนี้ค่ะชานม
เพราะชานมของที่นี่เป็นเขาบอกเป็นชานมไต้หวัน
รสชาติจะแบบกลมหอมมันหวานกำลังดีอร่อยมาก
ลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจจะใส่ไข่มุกหรือไม่ใส่อะไรยังไงได้นะจ๊ะ
และทีเด็ดก็คืออยู่ที่ว่าคุณสามารถเลือกว่าคุณจะใส่ท็อปปิ้งอะไร
ปิ้งเขามีหลายอย่างอันนี้คือมุกลาวาเห็นไหมแล้วก็มีบุกเพชร
สาวที่แบบว่าเออไม่อยากทานแป้งเยอะคุณจะทานเป็นตัวบุกก็ได้
บุกเพชรบุกเป็นแบบนี้บุกก็จะไม่ทำให้อ้วนนะคะหรือว่าจะเป็นบุกไต้หวัน
บุกไต้หวันใช่คือมันมีหลากหลายท็อปปิ้งให้คุณเลือก
อยากลองแบบไหนจัดไปเลยจ้ะ คุณแก้มเจ้าของร้านเขาการันตีเลยว่า นี่นี่นี่
ชานมไข่มุกไต้หวันของที่ร้านเด็ดไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน
เพราะว่าสูตรการทำเนี่ยนะคะเป็นสูตรที่มีการทดลองกันมานาน
กว่าจะได้ออกมาแบบลงตัวแบบนี้อย่างชานมไต้หวันของเขาอะ
เขาบอกว่าคือตามสูตรแล้วต้องต้มชาทิ้งไว้หนึ่งคืนถึงจะดี
หนึ่งคืน คือชาจะต้องมีความเข้มข้นหอมกลิ่นดี
ส่วนพวกท็อปปิ้งต่างที่ใส่นี่ก็เหมือนกันนะอย่างพวกไข่มุกอะ
ถ้าต้มเร็วเกินไปมันจะแข็งไม่อร่อยนึกออกไหม
นานไปก็จะอะไรเละทุกอย่างมันต้องใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำอะค่ะ
ครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออทำทำขายส่งส่งไปไม่ได้ อืม อืม
การที่เราแบบอยากจะทำอะไรเราต้องแบบว่า
พัฒนาทดลองลองผิดลองถูกแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
แล้วอย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาไม่ได้เอาใจแค่สายชิมเท่านั้นนะ ยังไง
มีทั้งสีขาวสีอะไรเต็มไปหมดเลย
มันก็จะมีความผสมผสานความเป็นจีนลงไปบนกำแพงจีนไหม
จีนครับจีนจีนจีนมากเลยครับ
จุดนี้เนี่ยบอกเลยว่านักท่องเที่ยวพากันมาถ่ายภาพเยอะมาก
ชอบคุณอยากไปไหม เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากไปนะคะดิฉันแนะนำ อยากไป
ไปเก็บภาพดีลงโซเชียลก็ได้ร้านเขา
ปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นแต่หยุดทุกวันพุธนะคะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมคุณเข้าไป เฟซบุ๊ก เขาก่อนได้เลย
เจริญชัยกัญชงซิ่งหลงคาเฟ่แอนด์สตูดิโอค่ะ
จดไว้หมดแล้วหยุดทุกวันพุธใช่ไหม
วันพุธไม่ไปแต่จะไปวันอื่นทุกวันเลยทีเดียว

ไปเพื่อจะกินชาไข่มุก

ใช่แล้วก็ถ่ายรูปด้วยแหละ

วันไหนที่ฉันเฉยชาบอกเลยว่าฉันสั่งกาแฟ